การนี้ที่ราชบุรีค่ะตำรวจสภ.โพธารามพยายามที่จะไประงับเหตุชายคลุ้มคลั่ง
เนื่องมาจากยาเสพติดนะคะ
แล้วชายคนนี้ทำลายข้าวของชาวบ้านโอ้โหพังเสียหาย
แต่กว่าจะควบคุมตัวได้ ต้องใช้หลายอย่างไหนจะฉีดน้ำไหนจะไม้งามครับ

ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
โอ้โหเจ้าหน้าที่กี่คนล่ะคะเนี่ย
ไม่ใช่ซ้อมดับเพลิงไม่ใช่งานสงกราน
ฉีดน้ำระงับเหตุชายคลุ้มคลั่ง
คือเราเล่าข่าวชายคลุ้มคลั่งบ่อยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไม่ได้เห็นการระงับเหตุโดยการฉีดน้ำแบบนี้เนาะ
อาจจะยังไม่ถึงเวลาของปืนไฟฟ้าเอาปืนฉีดน้ำไปก่อน
ปืนช็อตไฟฟ้าไว้ท้ายลองฉีดน้ำดูก่อนว่าเอาอยู่ไหม
เหล็กง่ามไม้งามมาก่อนว่าเอาอยู่ไหม
โอ้แต่นี่แบบน้ำดับเพลิงเลยนะครับ

เช้าเมื่อวานตำรวจสพโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ระงับเหตุค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสรพัฒน์ดีสุข
อายุสามสิบเจ็ดคลุ้มคลั่งด้วยฤทธิ์ยาเสพติด
เขาทำลายข้าวของเขาพยายามจะเผาบ้านพี่สาว
อยู่ในตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธาราม

ไม่กลัวใครเลยเนี่ยจุดไฟเผาเห็นไหมคะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วเอา
ไม่อยู่แล้วก็ต้องฉีดน้ำอย่างที่เห็นในภาพคือตำรวจติดต่อพี่สาวของนายสรพัฒน์คนนี้นะคะ
นางสิริพรอายุห้าสิบเอ็ดว่าพี่สาวมาคุยหน่อยนี่นี่พี่สาวมามาคุย
เกลี้ยกล่อม มันเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนะคะก็เลยจุดไฟเผาไงคะ
คือฉีดน้ำดับไฟด้วยแหละระงับเหตุไปด้วยได้สองอย่างเลย
ฉีดน้ำทีเดียวควบคุมความคลั่งของผู้ชายคนนี้ เริ่มลุกเยอะแล้วนี่

อยู่ตรงกันข้ามกับอบตสร้อยฟ้า
ก็แถวบ้านของพี่สาวนี่แหละห่างกันแค่สี่ร้อยเมตร

ใช่ค่ะก่อนจะมาเผาหน้าบ้านพี่สาวเผาบ้านตัวเองก่อน

บ้านตัวเองเนี่ยไฟไหม้แบบโอ้โหใช้เวลากว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้เป็นชั่วโมงนะคะพี่อุ๋ย
ความเสียหายไม่ต่ำกว่าสี่แสนค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจสอบ
ชาวบ้านบอกว่านายสรพัฒน์คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ตอนไฟกำลังลุกไหม้อยู่ที่บ้านของเขาเอง
แล้วไปก่อเหตุเนี่ยบ้านหลังนี้คือบ้านพี่สาว
แล้วเคยถูกดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
ติดคุกพ้นโทษออกมายังไม่เข็ดยังเสพยา

สุดท้ายพอควบคุมเอาไว้ได้ตามภาพนี้นะคะ
ก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติด

ที่บอกว่าไฟไหม้ทั้งหลังใช้เวลาเป็นชั่วโมง

เผาบ้านตัวเองขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไปอารวาสบ้านพี่สาว
ไปทุบบ้านไปทุบรถไปเผาหน้าบ้านพี่สาว

เทียบให้ดูค่ะบ้านพี่สาวยังดีที่เจ้าหน้าที่ควบคุมเอาไว้ได้
รีบฉีดน้ำก่อนเลยแต่บ้านตัวเองเนี่ยดูสิ

หลังนึงก็ดับไฟหลังนึงก็ต้องมารองับเหตุคนคลุ้มคลั่ง
สุดท้ายนะคะแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
ข้อหาทำลายทรัพย์สินวางเพลิงด้วยนะคะครับ
นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
เพราะว่าตอนที่ควบคุมตัวไปก็ยังคลุ้มคลั่งอยู่
วางเพลิงเผาทรัพย์นี่โทษหนักมากนะคะบอกไว้เลย
นี่ได้สติขึ้นมาจะรู้ตัวไหมเนี่ยจะสำนึกไหมเนี่ยว่าทำอะไรลงไปเนี่ย
เอายาเสพติดนะฮะ ใช่ค่ะ
พิษภัยของยาเสพติดไม่รู้ว่ามันยังไงฮะเขาใช้คำว่าเกลื่อนเมือง